คุณผู้ชมคะช่วงนี้พากันไปต่างประเทศค่ะ
ไปที่สหรัฐไปดูเหตุการณ์ที่แม่กวางมูสเนี่ยนะคะ
ท้องแก่แล้วก็ตกลูกอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าค่ะ

เพราะว่าคนสัญจรไปมาจับจ่ายซื้อสินค้า
บริเวณห้างสรรพสินค้าในเมืองแองเคอเรจ
ในรัฐอลาสกาของสหรัฐเนี่ยนะคะ
ก็เห็นกวางมูสท้องแก่
มาตกลูกหน้าบริเวณลานจอดรถของห้างค่ะ

ผู้คนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้เลย
แต่ตำรวจก็เข้ามาเตือนนะคะบอกว่าดูอยู่ห่างนะ

เพราะว่าอาจจะเป็นการรบกวนสัตว์ได้
แล้วก็อาจจะได้รับอันตรายจากแม่กวางได้

เขาบอกว่าเธอต้องแคนเซิลต้องยกเลิกนัดหมายในวันนั้นเลย
อะไรอะขยับรถออกไม่ได้คุณดู

ก็นั่งพักอยู่ตรงนั้นนี่แหละค่ะ
ชั่วโมงก่อนที่จะพากันเดินจากไป

และจริงก็ไม่ใช่ธรรมชาติของกวางที่จะมา

ธรรมดาเขาต้องหลบซ่อนอยู่เหมือนกัน